คุณชนะและน้องใบตองค่ะ
โอ้โหสำหรับวันนี้ยังคงสนุกสนานเหมือนเดิม

เพราะฉะนั้นเบรกแรกเดี๋ยวจะพาไปแหวกไหว้

แล้ว ดิ้นจนเอวเคล็ดเลย

เข้าไปดำน้ำดูปากการังกัน

แถมได้เจอกับฉลามวาฬตั้ วเบ้อเริ่มอีกด้วยโอ

ใหญ่มากค่ะคุณแล้วก็ใกล้มากด้วยนะ
เออ ตัวพอๆกับรถบัสอะผมนึกว่ารถบัสตกลงไปในทะเลโอ้จริงๆ

นี่ครับฉลามวานตัวนี้ถูกบันทึกภาพไว้ได้นะครับ
โดยนักท่องเที่ยวรายหนึ่งชื่อนางสาววันธนาพรมกุล
ที่เดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลเปิดโลกทะเลชุมพร
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
โดยทราบจากไกด์เรือสยามคาตามารัน
ว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ
ก็พากลุ่มนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำ
แล้วก็ดำน้ำอยู่ในบริเวณเกาะงามน้อย
ซึ่งเป็นจุดดำน้ำดูปากการังสวยที่สุดของจังหวัดชุมพรนั่นเอง
จู่ครับก็มีฉลามวานตัวนี้ว่ายน้ำเข้ามาใกล้กับกลุ่มนักท่องเที่ยว
ก็สร้างความตื่นตะลึงสิครับตกอกตกใจหมดเลย
แต่นักท่องเที่ยวเหล่านั้นก็ ยังมีสติเอา กล้องลงมาคือ จะ กลัว
หรือว่าจะถ่ายรูปดีใช่ไหม
ตอนแรกคงกลัวแต่ก็ยังมีสติพอไปเอากล้องที่มันถ่ายใต้น้ำได้เนี่ย
ลงมาถ่ายแล้วก็บันทึกภาพ นี้เอา ไว้ได้นะ อ๋อ แต่ ถ้าเอา กล้องที่ไม่ถ่ายใต้น้ำล่ะคะ?
เรียบร้อยครับ ถ่ายได้
ซื้อใหม่ครับ ค่ะ
ในระหว่างนั้นนะครับนางสาววันธนาก็เล่าว่านำกล้องไปถ่าย
แล้วก็ได้บันทึกภาพตัวนี้มาให้ เราได้ชม อืม
รวมถึงให้คุณผู้ชมได้ติดตามความยิ่งใหญ่ของเจ้าฉลามวานตัวนี้นะครับ
สำหรับเจ้าฉลามวานเนี่ยมักจะอาศัยอยู่ในบริเวณหน้าอ่าวชุมพรเป็นประจำทุกปี
ในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายน
ซึ่งทางจังหวัดชุมพรเนี่ยจึงนำมาเป็นโลโก้ของเทศกาลเปิดโลกทะเลชุมพรนั่นเอง
โอ้โหงานนี้ท่าทางใครที่ชอบฉลามวานชอบไปดูสัตว์ใต้น้ำ
ขณะเดียวกันนะครับทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ก็เตือนแหละครับว่า นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะครับ ค่ะ
อาจจะพบเห็นฉลามวานแบบนี้ในพื้นที่เกาะชายฝั่งของจังหวัดชุมพรและสุราธานี
สำคัญเลยอย่าเข้าไปใกล้จนเกินไปนะครับหรือว่าไปสัมผัสตัวฉลามวาน
เพราะถือว่าเป็นการรบกวนความเป็นอยู่ของธรรมชาติของมัน
และอาจจะทำให้มันตกใจจนทำอันตรายนักท่องเที่ยวได้นั่นเองนะครับถูก
ต้อง ถ้าเกิดว่าเราไปดำน้ำแล้วไปเจอปะการังเจอปลาหรือว่าสัตว์น้ำสัตว์ทะเลต่างๆเนี่ยค่ะ
ไม่ควรที่จะไปสัมผัสโดนตัวเขาเลยนะคะเพราะว่าเราจะไปรบกวนเขา
ดูแล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีกล้องถ่ายรูป
เก็บไว้เป็นความทรงจำของเรานี่แหละดีที่สุดไม่ลบเลือนหายไปไหนด้วย
ตัวใหญ่ขนาดนี้แนะนำว่าอย่าไปโดนตัวมันเลยหันมาทำร้ายเราได้นะ
ใช่จริงอย่าไปรบกวนสัตว์เลยนะคะธรรมชาติจะได้อยู่กับเราเป็นนานถูกต้อง
ไปเที่ยวดำน้ำลงใต้แล้วขึ้นเหนือกันบ้างดีกว่า
ประเทศลาวเนี่ยร้อนมากบางคนก็บอกลำปางเนี่ยไม่หนาวแล้วลำปางร้อนมากตอนนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากหาสถานที่ท่องเที่ยวแบบคลายร้อนให้ไปที่จังหวัดเชียงใหม่เลย
เรามีแหล่งท่องเที่ยวรูปแบบใหม่มาแนะนำคุณผู้ชมบอกเลยว่า
ไปเที่ยวที่นี่ไม่มีร้อนค่ะเพราะว่าเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะ

ดึงหน่อย ดึงดึงดึง
ดูสบายใจมากเลยนะ เออดูดิบรรยากาศโอ้โห
โอ้โหนั่งอยู่บนสลิงแล้วก็มีเซลฟงเซลฟี่มาด้วย
ใช่ค่ะบอกเลยว่านี่คือสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการผจญภัยขนาดแท้เลยนะคะ
ได้มีการโหนสลิงชมธรรมชาติไปแล้วก็อย่างที่คุณชนะบอกว่า
มีการเซลฟี่กันกลางอากาศด้วยจ้า
และที่สำคัญอากาศค่ะธรรมชาตินี่ก็เย็นสบายนะคะ
สถานที่นี้อยู่ในบ้านป๊อกในหมู่หนึ่งตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ด้วยคือตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ
แล้วก็ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณหกสิบกิโลเมตรนะคะ

ใช่แล้วแล้วก็เป็นเส้นทางผ่านแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอแม่ออน
ทั้งน้ำผู้ร้อนปางช้างแม่ออนถ้ำเมืองออน
ก่อนผ่านไปยังหมู่บ้านแม่กำปองนั่นเองแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อชื่อดัง
คือแม่กำปองเนี่ยเดี๋ยวนี้คนไปท่องเที่ยวกันเยอะมากขึ้น
แต่ถ้าเกิดจะไปเนี่ยแวะเที่ยวที่นี่กันก่อนก็ได้
เขาบอกว่าพื้นที่แห่งนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรค่ะ
ทำให้สภาพอากาศมันจะหนาวเย็นตลอดทั้งปี
แม้กระทั่งอากาศร้อนในช่วงแบบนี้
อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น

ใช่แล้วก็มีน้ำไหลตลอดทั้งปี
อกจากนี้ค่ะยังเดินเที่ยวชมศึกษาธรรมชาติได้ด้วย
ใครที่ชื่นชอบการผจญภัยท่ามกลางสภาพอากาศเย็นสบาย
ไปค่ะไปลองสัมผัสกันดูนะคะ
สลิงแบบนี้แล้วนึกถึงตอนสมัยเด็กผมเชื่อเลยหลายคน
โดยเฉพาะเด็กผู้ชายใครที่เรียนลูกเสือเรียนรอดอมา
มันก็จะรัดมันจะติ้วนิดหน่อย
พอเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละเดิน

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจาพนม
ไม่ต้องใช้สลิงไม่ต้องใช้สแตนอินไม่ต้องใช้อะไรเลย
ก็จาพนมก็จาพนมพอเสร็จจากตรงนี้น่าจะแขนขาหักกันแหละ
เขาต้องใช้สลิงหมดแหละแหมอย่างนี้ถ้าโดดอย่างนี้ต้องใช้สลิง
ดูหนังจาพนมเขาบอกไม่ต้องใช้สแตนอินไม่ต้องใช้สลิง
นึกว่าจาพนมโดดลงเลย
เอาล่ะช่วงหน้าร้อนแบบนี้เมื่อตะกี้ไปเชียงใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะรวบรวมเลยคุณผู้ชมครับว่าในแต่ละพื้นที่เขามี วิธีการคลายร้อนยังไง ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเนี่ยเขาก็มีวิธีการคลาย ร้อนใช่ไหมถูก ต้องใช่
สรรพสัตว์ก็มีวิธีการคลายร้อนเหมือนกัน
เอาไปดูกันหน่อยว่าทั้งคนทั้งสัตว์เขาคลายร้อนกันยังไงครับ
ร้อนแบบนี้พาไปที่ Friendly Slip and Fly สวนน้ำเมืองเชียงใหม่ที่จัดสไลเดอร์ขนาดใหญ่สูงเท่าตึกสี่ชั้น
ให้ได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความนิยมช่วงหน้าร้อน คือริมน้ำแม่แจ่ม
ชาวบ้านพากันไปจับจองพื้นที่ริมน้ำเพื่อทำเป็นกระต๊อบกลางน้ำให้ประชาชนที่ผ่านไปมาลงเล่นน้ำคลายร้อน
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นเด็กๆพากันลงเล่นน้ำที่คลองชลประทานบ้านโกธา ตำบลศิลาอำเภอเมืองกันอย่างคึกคัก
หลังสภาพอากาศในพื้นที่ร้อนอบอ้าวจนต้องชวนกันมากระโดดน้ำให้เย็นชื่นใจ
ด้านผู้ปกครองก็นำเชือกไปผูกคึงไว้ให้เด็กๆได้จับ ป้องกันการถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปค่ะ
ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงลิ่วถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ทำให้หลายครอบครัวต้องออกจากบ้านเดินทางไปคลายร้อนตามสถานที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำมูล
โดยเฉพาะที่หาดคูเดือและหาดศรีภิรมย์ซึ่งอยู่ชานเมืองกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดนิยมในช่วงหน้าร้อน
นอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อร้านอาหารตามชายหาด เพราะมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าปกติถึงเท่าตัว
อากาศร้อนแบบนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับคนเท่านั้น แต่ยังทำให้ลิงแสมกว่า หนึ่งร้อย ตัวลงมาจากยอดเขา
กระโดดโลดเล่นน้ำในสระที่วัดถ้ำเสือวิปัสสนา ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองกระบี่อย่างสนุกสนาน
ท่ามกลางนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ให้ความสนใจถ่ายรูปลิงเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
เห็นหน้าตานิ่งๆแบบนี้ไม่แน่นะคะ ว่าเจ้าฝูงควายกำลังรู้สึกฟินอยู่ก็ได้
เพราะการลงแช่ปลักในช่วงสภาพอากาศร้อนแบบนี้ก็จะช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดี
ผู้ดูแลควายในฟาร์มบิ๊กไอซ์จังหวัดพิษณุโลกบอกว่า
สภาพอากาศร้อนจัดต้องเร่งหาวิธีคลายร้อนให้กับควายที่เลี้ยงไว้กว่า หนึ่งร้อย ตัว
ซึ่งควายในฟาร์มแห่งนี้ล้วนแต่เป็นควายพันธุ์ไทยที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลกรัม
เรียกว่าเป็นควายยักษ์ได้เลยล่ะค่ะ ทางฟาร์มจึงจัดทำปลักเทียมเพื่อให้ควายได้ลงไปนอนเล่นน้ำคลายร้อน พร้อมติดตั้งสปริงเกอร์รดน้ำบนหลังคาคอก เพื่อระบายความร้อนจากแสงแดด และลดอาการหงุดหงิด
ส่วนที่ปางช้างบ้านรวมมิตรอำเภอเมืองเชียงราย บรรดาควานช้างต้องนำช้างลงแช่น้ำในแม่น้ำกก
และอาบน้ำในช่วงกลางวันและบ่าย เพื่อให้ช้างคลายเครียด
เมื่อช้างลงเล่นน้ำก็จะมีความสุขและไม่หงุดหงิดในช่วงหน้าร้อนด้วยค่ะ
แม่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้หลายคนก็มีวิธีคลายร้อนที่แตกต่างกัน
เพื่อเอาตัวรอดจากสภาพอากาศร้อนประหลอดแทบแตกได้แบบชิล
ทั้งไปเที่ยวเล่นน้ำและสูดอากาศตามสถานที่ต่างๆ
ยังไงคะคุณชนะแช่น้ำแล้วเย็นขึ้นไหมคะเมื่อสักครู่
มันเป็นอีกหนึ่งวิธีการคลายร้อน

ช้างไง เล่นน้ำเหรอ?
คุณผู้ชมส่งกันมาเยอะจริงกับวิธีการคลายร้อน

แช่อิ่มอะนะ
แล้วไปตอนวิธีคลายร้อนไหม วิธีคลายร้อนของดิฉันเหรอก็ว่าจะไปเที่ยวเกาะซะหน่อยค่ะ
เกาะพีพีเกาะสมุย เกาะกลางถนนเนี่ยแหละค่ะคุณ
เดินข้ามกลับบ้าน ก็ไปอาบแดดด้วย ถ้ามันช่วยทำให้คุณคลายร้อนก็
ผมก็มีวิธีคลายร้อนเหมือนกัน ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ถ้าไม่อยากร้อนเอาทองมาใส่ครับ ค่ะยังไง
แล้วแต่คุณผู้ชมจะไลน์มาพูดคุยกับเราเรื่องของการคลายร้อนอย่างไรบ้าง
ใช่แล้วช่วงหน้าค่ะตุ๊กแก่เงินล้านค่ะมาแล้วค่ะ
แต่ว่าจะมีวิธีการเลี้ยงยังไงเลือกตุ๊กแกยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ